ไปถึงเรื่องราวดีที่โซเชียลช่วยกันแชร์
ในเรื่องของการทำมาหากินสู้กันสุดฤทธิ์นะคะ

หลายคนชื่นชมว่าโอ้โหแม่แพทย์เนี่ยจริงก็เป็นเจ้าแม่ในเรื่องของการรีวิว
รับรีวงรีวิวเวลาเห็นเขาทานหรือว่าเขาซื้ออะไร
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพูดกันเยอะเลย
มีคุณลุงท่านหนึ่งค่ะเขาพยายามแล้วแหละ
เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ผลกระทบกับการค้าการขายของเขานะฮะ
มีคนอัดคลิปเอาไว้แล้วก็บอกว่าชื่นชมจริงเลย
แพทย์นับประพาเนี่ยคือคุณลุงท่านเนี้ยค่ะ
เขาขายเสื้อผ้ามือสองเมื่อก่อนเนี่ยตอนสถานการณ์ปกติอะ
คุณลุงแกก็ขายในตลาดนี่แหละค่ะพอมีโควิดเข้าไปแน่นอนของก็ขายไม่ได้
ทำไงดีอะปากท้องยังต้องกินอยู่อะคุณลุงก็พยายามไลฟ์ขายผ่าน
เฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะยืนไลฟ์ทีเนี่ยโอ้โหเป็นชั่วโมง
แต่บอกเลยว่าคนดูนะสวนกระแสมากหลักสิบเท่านั้นเองคุณค่ะ
แล้วปรากฏว่าหลายคนบอกเลยอย่างกับนางฟ้ามาโปรดแพทย์นับประพาเนี่ย
ไปช่วยแชร์ไลฟ์ของคุณลุงค่ะ คนก็เลยแห่ตามไปดูไลฟ์ค่ะ
ตามไปซื้อของกันนะว่าคุณลุงเขาขายอะไร
จาก หลักสิบ พริบ ตาเดียว คุณผู้ ชมค่ะ คน ดูเป็น พันเลยค่จนเมื่อวานอะ เราประทับใจ สุดๆเลยเชื่อป้า ว่าเมื่อวานคนเข้
แล้วก็ไปช่วยอุดหนุนคุณลุงกันเยอะมากเลยบอกอย่างนี้เลย
ดีใจจนมือไม้สั่นตอบคอมเมนต์แทบไม่ทันไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

วันนี้มีดารามาดูคุณลุงด้วยนะคะ ใครเอ่ย
วันนี้มาแชร์ให้นะครับคุณลุงขอบคุณมากครับ
ดาราคนไหนอยากรู้ โอเอวันนี้คนดูเยอะมากเลย
ขอให้เฮงๆนะคะ ขอบคุณมากๆครับ หนูหนูคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะ
เพราะว่า คุณลุงไล่คอมเมนต์ไม่หมดอะนะครับ เยอะมาก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่าน
ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ
ถึงไม่ใส่ถึงไม่สั่งของเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจก็ปลื้มเลยนะครับ
โอ้โหน่ารักมากคือคุณลุงก็ดีใจขอบคุณไล่แทบทุกคอมเมนต์เลยแล้วนะ
ความว่าพูดก็พูดเมื่อก่อนขายหน้าร้าน
ตอนนี้ก็ต้องปรับตัวให้ทันตามเทคโนโลยีอาจจะมือใหม่บ้างนะคะ
ก็ดูไม่ทันหรอกคอมเมนต์ไม่ได้รู้หรอกว่าดาราเนี่ยใครเข้ามา
แต่มีคนมาเม้นบอกค่ะอย่างนี้นะคะหลายคนบอกว่าแม่แพทย์ใจดีจังเลย
เราก็ไปถามแม่แพทย์หน่อยนะคะว่าเออเกิดอะไรขึ้นแม่แพทย์อยากจะไปช้อปปิ้งคุณลุงเขาหรือยังไงนะคะ
แม่แพทย์บอกเลยว่าเห็นคุณลุงเนี่ยไลฟ์ขายเสื้อผ้าชื่นชมไงคนทำมาหากินนะ
แล้วคุณลุงอายุมากแล้วแต่ไม่ย่อท้อค่ะแม่แพทย์ก็เลยแชร์
เข้าไปคอมเมนต์ถามหากะจะอุดหนุนคุณลุงเหมือนกันนะคะ
พอทราบว่าคุณลุงขายดิบขายดีก็มีพลังใจจากโซเชียลมากมายปลื้มใจจริงค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่าเฮ้ยอยากให้ลูกขายได้อะ
แล้วแพทย์ก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าตัวเองจะแชร์ไปแล้วคนจะซื้อหรือไม่แชร์
แต่แพทย์แค่รู้สึกว่าอยากให้คนได้เห็นแล้วมันเหมือนแบบมันเป็นความชื่นใจตรงที่ว่าคุณลุงไม่รู้
คุณลุงไม่รู้อะไรเลย แล้วคุณลุงพูดแค่ว่าโอ้ยวันเนี้ยคนดูเยอะ คนดูเป็นพัน
อุ้ยพูดอยู่อย่างเงี้ยเรายิ่งรู้สึกแบบคนดูเยอะคุณลุงขอให้ขายได้
ก็คุณลุงสู้ๆนะคะ คือคุณลุงเก่งมากๆ แล้วก็นี่แหละ พอแบบมันเห็นความพยายาม

โอ้โหสุดยอดจริงนะคือดาราเข้าไปช่วยดูเนี่ยเข้าไปช่วยแชร์แค่นี้เอง
เปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะขายดิบขายดีขึ้นมาเลยนะข้อมูลเพิ่มเติมคุณค่ะ
ถ้าอยากจะไปอุดหนุนคุณลุงหน้าร้านไปได้นะร้านคุณลุงเนี่ยอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
เฟซบุ๊คที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะแล้วเนี่ยจะบอกว่าจังหวะที่คุณแพทย์นั่งดูเนี่ย
ดูยาวนะไม่ได้ดูแป๊บนะดูสี่สิบนาทีค่ะด้วยความว่าเออเอ็นดูคุณลุง
แล้วก็อยากจะส่งกำลังใจเนอะคนก็เข้าไปถามถ่ายกันเยอะเลยอยากจะอุดหนุนนะฮะ
ไลฟ์ที่แม่แพทย์ช่วยแชร์เนี่ยมีคนคอมเมนต์นะเป็นพันข้อความคุณ
เมนต์เนี่ยบางคนก็มาส่งกำลังใจไม่ได้ซื้อหรอกแต่หลายคนก็อยากอุดหนุนคุณลุงนะฮะ
แชร์ไปกว่าห้าพันครั้งคุณขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าแม่แพทย์เนี่ยเฟซบุ๊กแม่แพทย์เองเนี่ย
คนติดตามสามล้านสอง โอ้โห อันนี้คือพลังโซเชียลของจริงนะคะก็ต้องกราบใจแม่แพทย์ด้วย โอ้โห เพราะฉะนั้นคนต้องเห็นเยอะ
แล้วก็ฝากใจทุกคนนะที่ช่วยกันอุดหนุนคุณลุงแล้วก็คุณลุงที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคด้วยค่ะ
เห็นคุณลุงแบบนี้นึกถึงที่บ้านลุงแกก็แบบใช้โซเชียลไม่เป็นแต่นี่คือตัวอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม
ของคนที่แบบคือไม่ยอมให้แบบความแก่มันเป็นอุปสรรคในชีวิต
ต้องเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างของการปรับตัวที่ดีมากในยุคของโควิดแบบนี้นะคะ